ยังอยู่กันที่เรื่องของตำรวจแต่อันนี้เป็นตำรวจจริงมีชีวิตจริง
แต่เราจะไปดูจ่าเฉย ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมปรากฏว่าเขาก็มีการโพสต์แล้วก็แชร์กันต่อกันนะคะ
เป็นข่าวลือค่ะว่าจ่าเฉยที่ปฏิบัติหน้าที่บริเวณแยกท่ากูบจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ไม่วายแม้แต่จ่าเฉยนี่แหละค่ะคุณ
ใช่จ่าเฉยแบบนี้แหละเอาจริงนะจ่าเฉยเนี่ย
ดิฉันเนี่ยเคยเห็นแล้วก็เคยคิดว่าเป็นตำรวจจริงนะ

ประสบความสำเร็จทำให้เราเกิดความเกรงกลัวต่อการทำผิดกฎจราจรแล้วก็ไม่กล้าทำผิด
แต่ถ้าสมมุติเกิดว่ามันจะประสบความสำเร็จแบบจริงเลยคือไม่ต้องเห็นจ่าเฉย

คือคือใช่ส่วนหนึ่งแต่ว่าคือส่วนหนึ่งมันมาจากสิบจิตสำนึกของแต่ละคน

อย่างน้อยก็ให้เห็นเป็นเครื่องเตือนใจ

เข้าตรวจสอบจ่าเฉยที่ประจำการอยู่บริเวณแยกท่ากูบ
ซึ่งปรากฏว่าพอไปตรวจสอบก็ยังคงทำการตามปกติ
หลังจากที่เมื่อช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมานะคะ
ก็มีคนนำรูปจ่าเฉยที่ถูกตัดหัวหัวขาดเนี่ยนะคะ
นำขึ้นมาจากน้ำไปโพสต์ข้อความประมาณว่า
ตำรวจประจำการสี่แยกท่ากูบจังหวัดสุราชธานี
โดนฆ่าตัดคอเอาศพไปทิ้งสะพานท่ากุบ
ใกล้เคียงแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม

เมื่อสักครู่ที่ผ่านมาเห็นไหมคะพบแต่ลำตัว
ส่วนหัวยังหาไม่เจอ ยืนอยู่สี่แยกดีๆ ยังโดนอุ้มไปค่ะ อันนี้ข้อความที่เป็นแคปชั่นที่มีการโพสต์กันในโลกโซเชียลมีเดียนะคะ ต่อมาไม่โพสต์อย่างเดียว ค่ะ
ไปเห็นแบบนี้ก็มีการแชร์ต่อไปแล้วก็กลายเป็นข่าวลือข่าวลวง
ล่าสุดตำรวจบอกว่าไปตรวจสอบแล้ว
ข่าวดังกล่าวนั้นเป็นข่าวลวงเป็นข่าวลือเฉย
ไม่ใช่ข่าวจริง นี่แหละก็ยังยืนอยู่แบบนี้แล้วก็ทำหน้าที่อย่าง ก็ยังยืนเฉยๆอยู่ตรงนี้
ขมักเขม่นขยันขันแข็งชื่นชม
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจบอกว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่เป็นความจริงนะคะ
เฉยก็ยังคงปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง
ด้วยความมั่นคงไม่ชำรุดจนหัวขาดอย่างที่มีข่าวออกไป
มีเพียงแต่เรื่องของสีที่อาจจะซีดจืดจางลงเท่านั้น
ส่วนรูปที่นำไปแชร์กันนั้นก็ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องที่ไหน

อาจจะเป็นการทำขึ้นมาอุปโลกขึ้นมา
เพื่อเป็นการหยอกล้อกันในกลุ่มเพื่อนฝูง
โดยไม่คาดว่าจะมีผู้ที่นำไปแชร์กันเป็นจำนวนมาก
แล้วก็กลายเป็นข่าวลือจนสร้างความเข้าใจผิด
และหลังจากนี้ก็เตรียมที่จะช่วยจ่าเฉยหน่อยเถอะ

สีจ่าเฉยใหม่ให้จ่าเฉยดูใช้ไลมากกว่าเดิม
เพื่อจะได้มีสีสันสดใสและสดใสแล้วก็ยืนประจำการเช่นเดิมค่ะ
แหมก็ตากแดดตากลมตากฝนมานะ
ทำงานแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแบบบ่อยั่นเลยนะคะ
ทาสีใหม่ก็น่าจะช่วยทำให้มีสีสันมากขึ้น
แล้วก็หัวหาไม่เจอลำตัวนำขึ้นมาเนี่ยเป็นข่าวลวงจ่าเฉยของเรา
ยังคงประจำการอยู่บริเวณสี่แยกท่ากูบจังหวัดสุราธานี
และภาพเมื่อสักครู่เนี่ยก็ไม่รู้ว่าเป็นภาพที่ไหนด้วย
ต้องเตือนนะไม่รู้ว่าใครโพสต์ภาพที่ไม่มีที่มา
ไม่รู้จริงหรือเปล่าอาจจะผิดพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์ไปอีก
อันนี้ก็ต้องระวังด้วยจะ โทษสูงนะโทษสูงนะ